คือบ้านของนายกวินที่อยู่กับพ่อกับแม่อยู่แถวปฐุมธานี

ทีนี้ถ้าย้อนไปตอนที่เขาเคยเกณฑ์ทหาร

วันนี้ตอนที่ตำรวจเอาตัวจากสพปาก
นายกวินก็พูดถึงชื่อของบุคคลสองคนอยู่

บอกเป็นรุ่นพี่เป็นครูฝึกเคยทำอะไรกับเขาเนี่ยนะครับ
ย้อนไปดูเนี่ยนายกวินแสงนินกุลอายุ ยี่สิบสาม ปีผู้ต้องหาคดีนี้
เป็นอดีตพลทหารสังกัดพันธุ์ปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์
กรมรบพิเศษที่สามค่ายเอราวันตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับ
หรือว่าหน่วยเฉพาะกิจ เก้าสิบ ชกเก้าสิบ หรือกองพันปีศาจ
เป็นหน่วยทหารปฏิบัติการพิเศษและรักษาพระองค์ขึ้นตรงกับกรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองทัพบกหน่วยภารกิจพิเศษ
หน่วยนี้เป็นหน่วยลับนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นการยุดเคลื่อนที่ทางอากาศพื้นที่ระยะประชิด
การต่อต้านก่อการร้ายการปฏิบัติภารกิจโดยตรง
หรือว่าการชิงตัวประกันนี่คือภารกิจของหน่วยนี้

แม้กระทั่งห้ามนำภาพอาวุธยุทธปกรณ์ต่างภายในหน่วยไปแพร่งพลายนี่ก็ไม่ได้
นายกวินเนี่ยเข้าประจำการเป็นพลอาสาหรือว่าทหารเกณฑ์ก่อน
โดยการสอบแข่งขันเข้าหน่วยนี้ด้วยนะฮะ
เมื่อพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลการฝึกค่อนข้างดี
ถึงขั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับหมวดบรรจุที่กองร้อยที่สอง
แล้วหมุนไปอยู่กองร้อยที่สามอยู่เกือบสองปีจนปลดประจำการจากทหารเกณฑ์
เมื่อพฤศจิกายนปีหกสองแต่เจ้าตัวไม่ได้สมัครเป็นทหารต่อ

นายกวินเนี่ยนิสัยส่วนตัวเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูง
เขาชอบปืน ชอบดูหนังสงครามอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของพลแม่นปืน
สไนเปอร์ เหมือนที่เจอในรถเขา
เรื่องนี้นะครับพอนายกวินเนี่ยพาดพิงว่ามีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของรุ่นพี่
หรือว่าครูฝึกนะ อ้างว่าเคยถูกส่งไปบำบัดยาเสพติดถูกกลั่นแกล้งอะไรตรงนั้น
แล้วตรงจุดโรงพยาบาลสนามเนี่ยที่เป็นโรงพยาบาลด้านการบำบัดยาเสพติด
แต่เขาไม่ได้มีผู้ป่วยยาเสพติดอะไรเขาไปโรงพยาบาลสนามโควิดสิบเก้าเนี่ย
ตัวเองก็เข้าไปค่ะแล้วก็เข้าไปยิงอะไรเขาเสียชีวิตที่นั่นไปหนึ่งศพเนี่ย
เรื่องนี้พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก
สั่งการให้พลโทภูมิพัฒน์จันทร์สว่างผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีอดีตทหารเกณฑ์ไปยิงผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม
พนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิตสองศพแล้วอ้างว่าถูกกดดันจากอดีตผู้บังคับบัญชา
โดยข้อมูลเบื้องต้นในการสอบย้อนประวัติพบว่ามาเป็นพลอาสาทหารเกณฑ์ในช่วงปีหก
ปลดประจำการปีหกสองอย่างที่เล่าให้ฟัง
ล่าสุดพันโทมงคลปุริสาผู้บังคับการผู้บังคับกองพันจู่โจมกรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์นะครับ
ได้เรียกจ่าสิบเอกยงยุทธ์สุกเกษมครูฝึกมาสอบถามข้อเท็จจริง
หลังมีการเผยแพร่คำสัมภาษณ์ของผู้ต้องหา ว่าไม่พอใจที่ถูกครูฝึกทำร้ายตอนอยู่ในค่ายทหาร ค่ะ
ทางครูฝึกยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายนะครับ
ปฏิบัติตามกรอบของการฝึกทหารใหม่สิบสัปดาห์
ทหารเกณฑ์คนนี้มีผลการฝึกค่อนข้างดีนะ
แต่ อยู่ได้ไม่นานก็หมุนไปอยู่อีกกองร้อยหนึ่ง
ส่วนรุ่นพี่ที่ถูกระบุว่าไปทำร้ายร่างกายเขา
ปลดออกไปก่อนหนึ่งปีแล้วเมื่อย้อนดูประวัติอาการป่วยทางจิต
พบว่าก่อนการเข้าเป็นพลทหารไม่มีการแจ้งประวัติดังกล่าว
แต่แม่เนี่ยเคยให้ข้อมูลช่วงที่เข้ามาประจำการ
ว่าเคยรักษาอาการแล้วก็หายเป็นปกติแล้ว
จนกระทั่งปลดประจำการไปก็เข้ารับการรักษาอาการอีกครั้งหนึ่ง
แต่ทางหน่วยทหารต้นสังกัดกำลังรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
จากการสอบครูฝึกเพื่อนรุ่นพี่
เนื่องจากเหตุการณ์ผ่านมาสองปีแล้วปลดประจำการไปแล้ว
ครูฝึกก็ยืนยันว่าไม่เคยซ้อมไม่เคยทำร้ายร่างกายอะไรเลยนะ
เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อไปว่าการฝึกต่างเนี่ย

ไม่ได้เหมือนแบบฝึกหน่วยทั่วไป
แล้วคุณจะมาหาว่าฝึกแบบนี้คือการกลั่นแกล้งฝึกหนักอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะไม่ใช่
ทางทหารเขาบอกเพราะว่าคุณมาสมัครอยู่ในหน่วยของหน่วยพิเศษที่เขาต้องฝึกแบบเข้มข้น
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าแล้วทำไมนายกวินผู้ต้องหาคนนี้ ต้องเปลี่ยนชุด
ก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อที่ยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อชุดหนึ่ง

แต่พอไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลสนามที่ปทุมธานีเปลี่ยนชุดคือแต่งตัวเป็นทหารคือใส่แจ็คเก็ตทหารลายพรางแล้วใส่หมวกด้วย ครับ
หลายคนตั้งข้อสังเกตและสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงขั้นต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อข้างนอกแต่เสื้อยืดข้างในตัวเดิมนะคะ
เนี่ยค่ะที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ย คนร้ายใส่แจ็คเก็ตสีดำทับเสื้อยืดอีกทีเสื้อยืดก็สีดำมีลายด้านหน้ากางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสีดำ
แต่พอไปโรงพยาบาลสนามที่ปทุมธานี มีเสื้อแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งละเป็นเสื้อทหารลายพรางหมวกเบเร่สีแดงกางเกงยีนเหมือนเดิมรองเท้าผ้าใบสีดำเหมือนเดิม
มันต่างกันที่เสื้อลายทหารกับหมวกเนี่ยแหละค่ะ หลายคนก็สงสัยนะและตั้งข้อสังเกตนะว่าคุณจะสื่ออะไร มีนัยยะอะไรคุณต้องเปลี่ยนชุดแบบนี้แสดงตัวให้เป็นอดีตทหารหรืออย่างไร นี่นะคะครับ
อ่านี่นะฮะก็เป็นชุดที่ใช้ไปก่อเหตุนะครับ คือประวัติของนายกวินเนี่ยที่ไปยิงผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตสองศพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่ามีความชอบถึงขั้นคลั่งไคล้ในการใช้ปืนแล้วชอบโพสต์เกี่ยวกับอาวุธปืนแล้วก็การฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำ
ในระหว่างที่ถูกเจ้าหน้าที่ปิดล้อมอยู่ตอนที่ขับรถหนีไปถึงบ้านญาติที่จังหวัดระนองนะครับ ก็ยังใช้สังคมออนไลน์ส่วนตัวเนี่ยติดตามความเคลื่อนไหวข่าวของตัวเองด้วยนะ ค่ะ
นี่นายกวินก็ตอบกลับไปบอกบ้าดินี่ประมาณอย่างนี้มีด้วยนะฮะมีข้อความที่บอกว่าไม่ได้เมาทำเพราะเครียดล้วนอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด
คอมเมนต์เนี่ยคาดว่าอาจจะเป็นเพื่อนด้วยซ้ำ
พอรู้ว่านายกวินก่อเหตุเนี่ย
ก็ส่งข้อความไปบอกให้ไปมอบตัวซะ
วจเนี่ยไปปิดล้อมเจรจานายกวินเนี่ย
ยังได้คุยโทรศัพท์กับสื่อที่โทรเข้าไปด้วยนะฮะ ค่ะ

คนที่จะมาล้อมเขาเนี่ย ควรเป็นทหารชุดรบพิเศษชุดคอมมันโด
หรือว่าจัดหน่วยซิลมาเลยดีกว่า เพราะว่าเอาตำรวจมาเนี่ย
มันไม่สมศักดิ์ศรีเขาโอ้โหพูดไปถึงนู่น นะ
บางคนโทรไปก็อ้างว่า กลัวว่าจะถูกทำร้าย
อยากจะมอบตัวแต่ว่ากลัวว่าจะถูกทำร้ายอะไรประมาณอย่างนี้เยอะแยะไปหมด
สุดท้ายเนี่ยก็ยอมมอบตัวจนได้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวของ
ในคนนี้นะครับที่ใช้สังคมออนไลน์ ค่ะคุณผู้ชมคะต้องใช้เวลาหน่อย
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันมีหลายจุดที่มันเป็นจุดที่สำคัญ
ย้อนกลับไปเลยนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุสลดทั้งหมดเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่านายกวินผู้ต้องหาคนนี้
ไปเปิดห้องโรงแรมมีเพื่อนอีกคนนึงซื้อเบียร์มาดื่มกันแบบ
โอ้โหเยอะเลยนะคะ โอ้โหคุณผู้ชมคะ เป็นเพื่อนผู้ชายนะ
แต่เขาบอกว่าเพื่อนผู้ชายคนนี้ลักษณะคล้ายกับผู้หญิงนะ
แต่แต่ร่างกายเป็นชายเหมือนใจเป็นหญิงอะไรแบบเนี้ยค่ะครับ
คุณผู้ชมคะโรงแรมนี้อยู่แถวลาดพร้าวนะคะ
ก็คือในซอยลาดพร้าวยี่สิบห้าค่ะ ครับ
ซึ่งหน้าปากซอยก็คือร้านสะดวกซื้อที่มันเกิดเรื่องอะค่ะ อืม
นี่ค่ะคือไปเปิดโรงแรมก่อน คือโรงแรมนี้ก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
มีทั้งหมดสี่ชั้น สองร้อยห้าสิบห้อง แต่โควิดเปิดแค่ชั้นเดียวพอ
คือชั้นแรก มีหกสิบห้อง นี่ค่ะ พนักงานโรงแรมเปิดห้องพักหนึ่งสี่เจ็ด
ให้ทีมข่าวของเราดูค่ะ เป็นการเนี้ย ไปดูสภาพห้องนะคะ
ก็มีห้องน้ำอยู่ติดประตูทางเข้ามีโต๊ะนั่งกินข้าว
เตียงนอนทีวีเข้าไปดูแบบนี้ค่ะ ครับ
นักข่าวของเราบอกว่าโอ้โหคุณผู้ชมดูภาพ
ขวดเบียร์เปิดดื่มไปแล้วสิบสองขวดและดื่มหมดแล้วทุกขวด
กลิ่นบุหรี่เนี่ยคลุ้งห้องเลยนะคะ ฝาเบียร์เกลื่อนพื้นเลยนะคะ
ก้นบุหรี่อีกเต็มเลย มีถั่วอีกหกซองเปิดกินเป็นกับแกล้ม
วางอยู่บนโต๊ะอะค่ะ มีจานมีถ้วยมีช้อน
มีกล่องสายชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือทิ้งเอาไว้ในห้อง
มีหน้ากากอนามัยอยู่หนึ่งชิ้นนะคะ นักข่าวก็ได้คุยกับพนักงานโรงแรมม่านรูดแห่งนี้นะคะ
ขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่านางอ้อย เธอบอกว่าพนักงานเนี่ยจะมีแบ่งกันเป็นช่วงเวลาทำงานอะนะ
เป็นสามกะนะคะ เช้าเย็นดึกเมื่อคืนนี้นางอ้อยบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ ครับ
ตอนที่นายกวินผู้ต้องหามาเปิดห้องแต่พนักงานเขาก็คุยกันว่านายกวินผู้ก่อเหตุ
มากับเพื่อนผู้ชายคนนึงแต่เหมือนกับที่กลายเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงเพราะลักษณะตุ้งติ้งหน่อย
อันนี้พนักงานโรงแรมบอกเอง
ขับรถกระบะยี่ห้ออีซูซูดีแม็กสีขาวสี่ประตูทะเบียนสามทพขไข่
หกสองสามสามกรุงเทพก็คือรถคันที่ก่อเหตุนี่แหละที่ขับไปนู่นไปบ้านย่าที่ระนองอะนะคะ
ก็เนี่ยตอนมาเปิดโรงแรมก็ใช้รถคันเดียวกันคันนี้ มาถึงโรงแรมสี่ทุ่มสิบนาที
เปิดห้องพักสี่ร้อยห้าสิบบาทหมายเลขห้องก็คือหนึ่งสี่เจ็ดคือห้องที่เปิดให้นักข่าวของเราเข้าไปดูนี่แหละ
ครับพนักงานบอกว่าตอนช่วงเวลานั้นก็เปิดห้องพักตามปกติ
ไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่านายกวินหรือเพื่อนนายกวินมีอาวุธติดตัวอะไรมาด้วยไหม
ก็เหมือนกับว่าพนักงานเขาให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกค้า นายกวินก็สั่งอาหาร
ต้มยำผัดนั่นผัดนี่พนักงานเสิร์ฟก็ไปเสิร์ฟให้ถึงห้อง
ก็เนี่ยค่ะเครื่องดื่มแอลกอฮอลทั้งเหล้าทั้งเบียร์เนี่ยโรงแรมบอกว่าไม่มีขายนะ
พอไม่มีขายนายกวินผู้ก่อเหตุเลยต้องไปซื้อร้านสะดวกซื้อไงคะ
นี่ไงคะเรื่องราวมันเชื่อมโยงกันแบบนี้อ่าโรงแรมม่านรูดอยู่ในซอยลาดพร้าวยี่สิบห้า
ครับ โรงแรมไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายก็ต้องไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้านสะดวกซื้อ
หน้าปากซอยลาดพร้าวยี่สิบห้าก็คือจุดที่เกิดเหตุไปยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อ
พนักงานโรงแรมบอกว่าไม่รู้ว่าออกไปตอนกี่โมง
กลับเข้ามาแล้วเช็คเอาท์ตีสี่ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับเข้ามาอีกเลย
รุ่งเช้าก็คือเช้าวันนี้ ถึงมารู้ข่าว
ว่าคนที่มาเปิดห้องพักห้องนี้ห้องหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ย
ไปยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อที่หน้าปากซอยจนเสียชีวิตพนักงานบอกตกใจมากเลย
ไม่คิดเลยว่าโอ้โหดื่มเหล้าดื่มเบียร์ขนาดนี้แล้วไปก่อเหตุแบบนี้
คือตอนที่ไปเปิดห้องเนี่ยค่ะก็เขาบอกว่าไม่ได้มีใครเมา
ทุกคนก็พูดจ้าปกติไม่เอะอะโวยวายทั้งตัวนายกวินและเพื่อนผู้ชายที่ไปด้วยกันนะ
ทางโรงแรมบอกว่าคือโรงแรมพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่นะคะ
ถ้าตำรวจอยากได้ข้อมูลอะไรอยากได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหรืออะไรเนี่ย

เห็นมาสั่งอาหารที่นี่แล้วเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะเพราะว่าเขาอยู่ในห้อง
เขาอาจจะออกไปซื้อข้างนอกเอากระบะสีขาวคันเดียวกันกับที่อยู่ในข่าวเลยใช่ไหมใช่
คันเดียวกันแหละ คันเดียวกันเลย ใช่ ตอนมาพนักงานได้บอกไหมว่าเห็นปืนเห็นอะไรมาด้วย ไม่
อันนี้เราไม่สามารถที่จะไปเพราะว่าเรารับในฐานะเป็นลูกค้า
เราจะไปรู้ทุกอย่างไม่ได้เราก็คือไม่ไม่ได้อะไร
คือเรารับเสร็จก็เปิดห้องใช่ใช่แสดงว่าไม่ได้
สังเกตเห็นอาวุธปืนไม่ได้สังเกต
เพราะฉะนั้นถ้าต่อจิ๊กซอไปเนี่ยก็เหมือนที่พ่อกับแม่ของผู้ต้องหาที่บอกกับเรานะฮะ
ก็คงทะเลาะกับพ่อมา แล้วก็ชวนเพื่อนมาหาที่กินเบียร์
ไม่รู้จะไปกินที่ไหนก็เลยไปเปิดโรงแรมม่านรูดกินเบียร์สุดท้ายโรงแรมเขาไม่มี
ของเขาตกแตกเพราะฉะนั้นคนที่จะให้ข้อมูลได้อีกคนนึงเนี่ยก็คือคนที่อยู่กับผู้ต้องหาในห้องในโรงแรมม่านรูดห้องนั้น

ถูกต้องตำรวจเนี่ยตามเจอตัวตั้งแต่ตอนเช้าที่ไปเปิดห้องแล้วล่ะ
เพื่อตามหานายกวินเนี่ยนี่เรียกตัวมาให้ข้อมูลอีกรอบนะครับ
ล่าสุดเพิ่งมาเนี่ยครับที่สอนอพหนโยธินครับท่านผู้ชมครับ

เขายืนยันว่าเขาก็เป็นผู้ชายปกติธรรมดานี่แหละ
แค่ไปเปิดห้องกินเบียร์กับเพื่อน

ไม่ได้เป็นตุ้งติ้งหรือตัวเป็นชายใจเป็นหญิงอะไรแบบนี้ไม่ใช่
หาที่กินเบียร์ก็เปิดโรงแรมม่านรูดกินประมาณอย่างนั้น
นี่ฮะนายอุรานนะครับ
ตำรวจสอนอพหนโยธินเชิญตัวมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ
หลังจากที่นายกวินที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ออกไปยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิต
แล้วก็ต่อไปยิงคนป่วยโควิดสิบเก้าเสียชีวิตอีก
นายอุรานบอกว่าเขาเข้าไปดื่มเบียร์กับนายกวินในห้องที่โรงแรมม่านรูดแห่งนั้นจริงนะ
กินกันไปสิบสามขวด
จนกระทั่งตัวเขาเนี่ยหลับไป
แล้วเขาสะดุ้งตื่นตอนตีสี่ตื่นเพราะตำรวจมาปลุก
ถึงรู้ว่าเอ้ากวินที่กินเบียร์อยู่ด้วยกันอะ

นี่ฮะแล้วก็วินก็หนีไปนี่ครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะเขาพูดอะไรไว้เล็กน้อยนะครับ

อ่าเดี๋ยวที่เหลือตำรวจคงจะขยายผลกันต่อไปเรื่องมูลเหตุนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะขอสรุปเส้นทางที่นายกวินผู้ต้องหาใช้หลบหนีกันหน่อยนะคะ

ย้อนไปตั้งแต่ตีสามที่นายกวินเนี่ย
ก่อเหตุยิงที่โรงพยาบาลสนามที่ปฐุมธานี
แล้วก็มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ
ในกวินขับรถกระบะอีซูซูดีแม็กซีขาวสี่ประตูสาม
ทพุเท่าขอไข่หกสองสามสามกรุงเทพ
จากปฐุมธานีไปตามทางหลวงหมายเลข๔
ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ผ่านสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรี
พอเข้าจังหวัดประจวบคิริขันหกโมงยี่สิบนาทีได้ค่ะ

นายกวินผู้ต้องหาแวะปั๊มเติมน้ำมัน
อำเภอคลองวานจังหวัดประจวบคิริขัน
ไม่ยอมจ่ายเงินแล้วเอาปืนขู่เด็กปั๊มอีกนะคะ
เดี๋ยวจะมาขยายความตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ
ขอสั้นไว้ตรงนี้ก่อนเล่าเรื่องของเส้นทางหลบหนีก่อน
หลบหนีไปต่อค่ะมุ่งหน้าไปชุมพร
เลี้ยวขวาแยกประถมพรผ่านด่านความมั่นคงด้วยนะคะ
ในพื้นที่ตำบลเขาชายราชอำเภอปะทิว
แล้วกล้องวงจรปิดอะจับภาพตรงนั้นเอาไว้ได้ครับ
โมงครึ่งขับรถเข้าพื้นที่ตำบลบางแก้วอำเภอละอุ่นมุ่งหน้าอำเภอเมืองระนอง
ตำรวจทางหลวงพยายามจะสกัดจับนะคะตามถนนเส้นเพชรเกษมนะคะ
คนร้ายเลี้ยวขวาผ่านสามแยกหินช้างมุ่งหน้าบ้านหินช้างหมู่สาม
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองก็คือบ้านของคุณย่า
คมคูเอาบุรีกับเบียร์ที่แม่ค้าร้านขายของชำปากทางเข้าหมู่บ้านอีก
อันนี้อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะดูสิคะระหว่างทางเนี่ย
ระหว่างทางหนีมีอีกสองเรื่องที่มันเพิ่มขึ้นมา
แล้วขับรถไปบ้านย่าถึงบ้านย่าสิบเอ็ดโมง
รวมระยะทางจากปฐุมธานีถึงระนองบ้านย่าเนี่ยนะคะหกร้อยสี่สิบกิโลเมตร
ใช้เวลาเดินทางสิบเอ็ดชั่วโมงค่ะ ระหว่างทางก็แวะก่อเหตุไปเรื่อยใช่ค่ะ
นะท่านผู้ชมครับตอนที่แวะก่อเหตุตามจุดต่างต่างเนี่ย
อย่างที่คลองวานประจวบคิริขันเนี่ยสพคลองวานก็ได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุจี้ชิงทรัพย์ที่ปั๊มน้ำมันปั๊มซัดโก้
อยู่ริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ที่ตำบลคลองวานห่างห่างสภเนี่ยแค่สามกิโล
ค่ะ นี่ฮะพนักงานของร้านนะครับ พนักงานปั๊มน้ำมันเนี่ยบอกว่ากำลังทำงานกันอยู่เลย
มีรถกระบะ อีซูซูดีแม็กซ์สีขาวเนี่ยวิ่งมาที่หัวจ่าย
คนขับสวมเสื้อลายพรางทหารสีเขียวแต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้กันว่าเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุมา
แล้วหนีมานะครับเปิดกระจกรถบอกเติมน้ำมันเต็มถัง อ้าว อืม
พนักงานเขาก็เติมให้ตามปกติเติมเต็มถัง พอน้ำมันใกล้เต็มถัง
คนขับรถบอกพอพอแล้วนะก็มันก็ขึ้นหนึ่งพันแปดร้อยบาท
ก็จะเดินไปเก็บเงินระหว่างนั้นคนร้ายทำท่าเหมือนกับก้มหาของในรถ
แล้วกลายเป็นว่าหยิบปืนขึ้นมาฮะหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ขู่
ไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันแล้วบอกว่านี่เพิ่งก่อเหตุยิงคนตายที่กรุงเทพมานะ
แล้วยังท้าทายบอกให้ไปแจ้งตำรวจเลยนี่ฮะพนักงานบอกโหเจอปืนเข้าไป
ทำยังไงครับก็หนีสิครับตอนนั้นต้องวิ่งหนีกันแตกกระเจิงเลยครับ

ยืนช็อกเลยอืม แล้วนายกวินก็ขับ
น้ำมันเต็มถังแล้วนะครับพนักงานเขาก็แจ้งตำรวจกัน
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยปั๊มน้ำมันเขาแจ้งความนะครับ
ตำรวจเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานขอสารจังหวัดประจวบคิริขันออกหมายจับนายกวิน
ข้อหาชิงทรัพย์นะฮะแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนอะไรพวกนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมีข้อหาด้วยนะครับค่ะมีคดีตรงนี้ด้วย นี่ไงคะ
อย่างที่บอกว่าต้องใช้เวลากับเรื่องนี้จริงเพราะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายจุดจริง
เนี่ยระหว่างทางที่หลบหนีจากปฐุมธานีไปบ้านคุณย่าที่ระนองมีสองเรื่อง
เรื่องหนึ่งคุณภาคภูมิเล่าไปที่ปั๊มน้ำมันส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ไปขู่เอาบุหรี่เอาเบียร์ค่ะ
จากแม่ค้าที่ร้านที่อยู่หน้าปากซอยหมู่บ้านนะคะอ่าคือแม่ค้าเขาโพสต์เอาไว้นะ
นี่โพสต์เลยเหรอ ใช่ค่ะเขาบอกว่าโดนแล้วมาร้านขอเบียร์ขอบุหรี่
ไม่ให้เอาปืนคูจะเอาอะไรเอาไปเลยถ้าไม่ให้คงโดนยิงตาย
แม่ค้าโพสต์เอาไว้แบบนี้ แล้วก็โพสต์ต่ออีกว่า ครับ
เครื่องบินมารับนายไปแล้วขอบคุณที่ไม่ทำอะไรเจ๊
ขอบคุณที่นายยังคิดได้ว่านายทำมาสองคนแล้ว ค่าบุหรี่กับค่าเบียร์เจ๊ยกให้นะ
นี่นะคะทีมข่าวก็เลยสอบถามจากแม่ค้าคนนี้นะคะ
นางสาวมณีรัฐชูโลหะเป็นเจ้าของโพสต์เป็นแม่ค้าร้านขายของชำ
หน้าปากซอยบ้านหินช้างก่อนจะถึงบ้านคุณย่าของผู้ต้องหา
บอกว่าเมื่อช่วงสายคนร้ายจอดรถกระบะเดินลงมาขอบุหรี่กับเบียร์
แล้วบอกว่าถ้าพี่ไม่ให้ผม ผมไม่อยากทำอะไรพี่นะ
แล้วโชว์ปืนเลยค่ะปืนเหน็บเอวอยู่สองกระบอก
เธอเลยบอกว่าอยากได้อะไรก็เอาไปเลยหยิบบุหรี่ให้ไปซองหนึ่ง
ส่วนเบียร์เนี่ยไม่รู้ว่าคนร้ายหยิบไปกี่ขวดตอนนั้นเธอกลัวมาก
กล้าแม้กระทั่งจะดูด้วยซ้ำว่าหยิบเบียร์ไปกี่ขวด
เขาไม่ได้ว่าจอดปุ๊บเขาจะลงจากรถเลยนะเขาก็อยู่ในรถพักนึงอะ
แล้วพอพี่เดินถึงเก๊เขาก็เดินลงมาเขาก็ตะโกนพี่บุหรี่ซองนึง
พอหยิบบุหรี่ซองนึงพี่ก็เลยหยิบให้แต่พี่นั่งนะตอนนั้นอะ
ก็นั่งพอเสร็จแล้วก็เอ่อแดงซองหนึ่งครับอะไรอย่างเงี้
พี่ก็ให้พอว่าพี่ส่งให้พี่ก็บอกเขาว่าหกสิบห้าบาท
แล้วเขาก็บอกว่าผมไม่มีตังค์ผมขอนะเออแล้วพี่ก็ไม่ได้พูดอะไรแล้ว
เสร็จแล้วพี่ก็จะดึงบุหรี่กลับไงแล้วเขาก็พี่ก็เลยดึงบุหรี่กลับเสร็จแล้ว
ก็คือของซื้อของขายอะเนอะพี่มันก็เขาก็เลยบอกว่าเอ่อผมอะ
หนีคดีมาผมยิงคนตายมาสองคนอะไรอย่างเงี้
พี่ก็ยังไม่ได้เอกใจจะเชื่อหรอกเพราะว่าเราก็เห็นข่าวกันแล้วเราก็ไม่คิดไงว่าจะเจออะไรอย่างนี้
ก็เลยมองหน้าเขาแล้วเขาก็บอกเนี่ยผมหนีคดีมานะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ผมหนีคดีมาแล้วเขาก็เปิดเสื้อเพราะว่าเอวเหน็บปืนอยู่ไง
เขาก็เปิดเสื้อเขาบอกผมมันไม่อยากทำพี่แล้วผมขอนะพี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็เลยส่งให้ส่งบุหรี่ให้ซองหนึ่งเขาก็พูดดีเขาไม่ได้แบบว่ามามึงกูสู่เราอย่างเงี้ไม่มีอะ
พอสักพักเขาก็บอกชื่อนามสกุลเขาบอกเขาจะไป เยี่ยมย่าไหมเขาจะไปมอบตัวบ้านย่าไหม
พอเขาเดินออกมาสักไม่ถึงเนี่ยมาประมาณขอบร้านเนี่ยเขาน่าจะเหลือไปเห็นตู้ตู้เบียร์
ก็บอกพี่ผมขอเบียร์นะพี่ก็เลยหันมาบอกเขาว่าจะหยิบอะไรก็หยิบไปเลยจะเอาเท่าไหร่ก็เอา
นี่ไงจริงแล้วตรงนี้อีกคดีหนึ่งเลยนะ
แต่คุณพี่ร้านนี้บอกเอาไม่เป็นไร ถือว่าขอกันกิน นะโชคดีที่ไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้ตรงร้านนี้ ไม่เอาเรื่อง ค่ะ
จากร้านนี้ก็เข้าไปที่บ้านย่า นะที่ว่าไปซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นแล้วเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นะครับ ใช่ค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของย่าของนายกวินผู้ต้องหานะครับ
คุณย่านี่เป็น ผู้ป่วยติดเตียงอายุเก้าสิบแล้วนะคุณย่าพูดไม่ไหวแล้วนะครับพูดไม่ได้แล้วก็นอนติดเตียงอยู่นะครับ
เป็นย่าที่เลี้ยงนายกวินตั้งแต่ยังเล็กด้วยครับแล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องคอยดูแลคุณย่าอยู่คนหนึ่ง
ลูกพี่ลูกน้องคนนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยตอนเก้าโมงครึ่ง นายกวินขับรถกระบะมาจอดที่บ้านมาถึงยิงปืนนัดหนึ่งก่อนเลย
นะไล่ให้ออกจากบ้านบอกว่าไปก่อคดีมา ลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ในบ้านก็กลัวก็วิ่งออกมาไปหลบอยู่ที่สวนยางพาราห่างจากบ้านสักสิบเมตร
แล้วตำรวจก็มาตำรวจก็มาปิดล้อมบ้านเอาไว้แต่คุณย่าวัยเก้าสิบยังนอนอยู่ข้างใน
คิดว่านายกวินเนี่ยคงจะมาปรับทุกข์กับย่าด้วยนะครับเพราะว่าเขาเชื่อฟังย่ามาก
แต่ตอนนี้ย่าพูดไม่ได้แล้ว ไม่ได้ยินอะไรด้วยไม่ได้รับรู้อะไรเลยนะครับ
นายกวินมาถึงก็เลยเอาแต่ร้องไห้นะคือตอนนั้นย่าเองก็ร้องไห้เหมือนกันเหมือนกับ
คือย่าอาจจะรับรู้อะไรบางอย่างด้วยสัมผัสสัญชาติยานอะไรหรือเปล่า
ว่านายกวินมาแล้วมาพูดมาปรับทุกข์มาอะไรยังไงเนี่ยฮะเหมือนกับหนีอะไรมานะครับค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยแม้ว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายแล้ว
เราย้อนกลับไปคุยกับลูกพี่ลูกน้องของนายกวินอีกครั้งนึงเนี่ย
เธอบอกว่ายังตกใจอยู่นะนี่ย่าเองก็เพิ่งหลับ
ก่อนที่นายกวินจะมาที่บ้านเนี่ยก็ผ่านร้านค้า
แล้วก็เหมือนที่เขาเล่าให้ฟังอะไปเอาบุหรี่เอาเบียร์อะไรเขานะ
เติมน้ำมันไม่จ่ายเงินเขาอะไรแบบนี้
คือน้องมาถึงตอนเช้าแล้วก็มาถึงก็มาไล่เราให้ออกไป
แล้วก็ยิงปืนให้เราออกไปบอกเขาหนีมาเขาพูดแค่นี้
หลังจากนั้นเราไม่รู้เรื่องเลยสักพักเราไปแอบอยู่ในฝั่งนู้นนะบนถนน
แล้วตำรวจมาเราถึงได้ขึ้นมาจากในป่า
ถึงได้รู้ว่าอ๋อน้องไปก่อคดีมาจริง
ก็ย่าเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กเขาก็น่าจะมาหาย่าแหละเขารักย่าเขามาก
รับรู้แกก็ร้องแกก็ช็อกไงเราก็บอกว่าให้เงียบ
เขาก็ช็อกมากเราก็พยายามแบบให้เขาสงบสติอารมณ์
ก็ไม่มีไม่มีตังค์ติดตัวไงตั้งแต่กรุงเทพมาก็ไม่มี
เพื่อเอาบุหรี่กับเบียร์ เสร็จเขาบอกว่าไงก็คือเขาไม่อยากฆ่าใครแล้ว เออเขาฆ่ามาแล้วสองศพเพราะบุหรี่มาแล้ว
คุณผู้ชมคะมีนักอาชญาวิทยาอาจารย์กฤษณพงศ์อะค่ะวิเคราะห์พฤติกรรมของคนร้ายนะคะ

หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาทางจิตหรือปัญหาทางเรื่องของบุคลิกภาพ
อาจารย์บอกว่าดูคลิปที่ไปยิงในโรงพยาบาลสนามที่ปฐุมธานีค่ะ

แล้วก็ลักษณะการแต่งตัวที่แตกต่างกัน
ไปยิงที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยใส่เสื้อลายพรางด้วยเนี่ยนะ
อาจารย์บอกว่าอันนี้มันสำคัญนะ
มันแสดงให้เห็นว่าคนร้ายเนี่ยต้องการส่งสัญญาณ
หรือสื่อสารอะไรบางอย่างกับสังคม
เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวที่เปลี่ยนชุดมาเป็นเสื้อลายพรางทหาร
พอจับตัวได้เนี่ยอาจารย์บอกว่า
ต้องถามรายละเอียดผู้ต้องหาให้ชัดนะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องสอบให้ชัด
จะได้แก้ปัญหาระยะยาวจะได้ป้องกันการลอกเลียนแบบ
เพราะกลัวว่าถ้าอีกหน่อยเนี่ยคนไม่มีทางออก
แล้วจะตัดสินใจก่อเหตุรุนแรงแบบนี้อีก
อาจารย์บอกว่าเชื่อว่าคนร้ายตั้งใจมอบตัวอยู่แล้วแหละ
ขับรถไปบ้านญาติยอมคุยกับสื่อมวลชน
เหมือนกับว่าเขาต้องการความมั่นใจ
ว่าเขาจะไม่ถูกใช้ความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่
คือเขาใช้ญาติใช้สื่อมวลชนเป็นเกราะกำบังให้เขา
การที่เขาเนี่ยยอมที่พูดคุยกับสื่อ
ก็เพราะเขาน่าจะเชื่อว่า รูปแบบวิธีการเหล่านี้แหละ
จะเป็นกลไกในการปกป้องเขาระดับหนึ่ง
เมื่อเขาถูกกระทำโดยการทำร้ายร่างกายหรือถูกซ้อมถูกอะไรก็ตาม
ทำไมคนคนนี้ถึงตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านญาติ
กลับไปอยู่สถานที่ที่คิดว่าคนอื่น

สุดท้ายก็อาจจะคิดว่าเขาน่าจะมอบตัว
มากกว่าการที่เขาจะตัดสินใจโดยการที่ไม่มอบตัว

คิดว่าโดยลึกเชื่อว่าถ้าเกิดเขากลับไปอยู่ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่เขารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย

เขาทำเนี่ยเหมือนเขาต้องการจะสื่อสาร
กับทางสังคมกับประชาชนว่าเขาต้องการเรียกร้องอะไรบางอย่าง

ไปใส่เสื้อลายพังคล้ายแบบทหารเนี่ย
ข้าราชการทหารเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนจริง

ทำไมเขาถึงไม่ไปก่อเหตุต่อเนื่อง

ตัวนี้ผมว่าน่าจะต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไร
โลกความเป็นจริงในสังคมไทยต้องยอมรับอย่างนี้นะครับ
เราต้องยอมรับในเรื่องของความแตกต่างด้านชนชาติ อืม ค่ะ อะก็
เป็นเรื่องของคดีสะเทือนขวัญที่บางเรื่องมันก็ต้องเอาไปถอดบทเรียนกันนะฮะ